เอาล่ะไปดูข่าวอื่นกันบ้างตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับคนร้ายอุกอาจทีเดียวเอาปืนสงครามมา
ไปยิงถล่มผู้ชายอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิตบนกลางถนนเลยนะ
นี่นี่กลางถนนที่พัทธลุงเลยคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาวครับ ตำรวจสภ.ป่าพยอมฮะ
นี่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายนะครับ
จึงไปตรวจสอบไปกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปกับกู้ภัยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนสายคลองใหญ่
ป่าพยอมหมู่สี่ตะบนเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
ไปพบศพนายวัฒนวุฒิสงหล่อเขาอายุยี่สิบเก้าปี
นอนเสียชีวิตมีแผลถูกยิงที่กกหูขวาลำคอขวาแล้วก็แก้ม
สามแผลด้วยกันใกล้กันนะครับพบรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ ร้อยสิบ
สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีปลอก เอ็ม สิบหก นะฮะ
สี่ปลอกมีดพระเสียมแทงปลามหนังสติ๊กตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานครับนอกจากนี้ยังพบผู้หญิงที่นั่ง
ซ้อนท้ายมาด้วยนะครับเธอตื่นตกใจนะฮะไม่พูดไม่จา
ร้องไห้อย่างเดียวนั่นน่ะนั่งนั่งอยู่ตรงนั้นริมถนนนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็นำตัวผู้หญิงคนนี้นะ
ไปสอบปากคำที่สพปพยอมนะครับคือตอนนี้เนี่ย
ตำรวจนะฮะสอบสวนแล้วก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะ
ขณะที่ผู้ตายนะครับขับรถมาบนถนนสายดังกล่าว
ก็มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะฮะ ก็ขับรถเก๋งมา
แล้วมาจอดดักหน้านะครับแล้วมีการเจรจาบางอย่าง
แต่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้คนร้ายใช้ เอ็ม สิบหก
แต่รัวเข้าใส่นายวัฒนวุฒิเลยเสียชีวิตตรงนั้นเลย
ต่อมานะครับตอนเช้าพนักงานสอบสวนเรียกญาติ
และบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ญาติเล่าแบบนี้บอกว่าคนตายนิสัยดีนะขยันทำงาน
นี่รับจ้างตัดไม้ยางพาราเนี่ยเมียก็มีแล้วนะครับ
แต่แต่ก็มีไปติดพันผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
ก็ที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาด้วยกันในช่วงเกิดเหตุนั่นแหละ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยทราบว่าก็มีผู้ชายมาติดพันธุ์อยู่อีกหลายคนเหมือนกัน
น่าจะมีด้วยกันสองคนตำรวจบอกรู้ชื่อแล้วหนึ่งชื่อในต้น
ต้นคนนี้อยู่ในพื้นที่ป่าพยอมนั่นแหละ
ขณะนี้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
จะไปยื่นขออนุมัติหมายจับจากศาลท่านนะครับ
ส่วนปมสังหารเจ้าหน้าที่ชี้เลยบอกเรื่องนี้น่าจะชู้สาวฮะ